แถวถนนรัชดาคุณ ผู้ชมเห็นไหมอะดูวงสีแดงๆนะ ค่ะ อ่าอ่า
อันนั้นโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์ที่ถูกชาร์จเอาไว้
อาจจะแบตเตอรี่หมดนะก็เลยชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้อย่างนั้น
และคุณพี่รายเดอร์เสื้อส้มเนี่ยแหละค่ะก็ทำทีหยิบนั่นหยิบนี่หยิบนั่นหยิบนี่
อะถอดปลั๊กชาร์จหยิบมือถือฟ้าบเข้ากระเป๋าเดินไปเลยค่ะ
ใครก็คิดแบบนั้นแหละค่ะ ทีนี้เนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ
มันเป็นการขโมยคือด้อมมองเห็นแล้วคงเดินเข้ามา
อาจจะเตรียมไปส่งของ แล้วประเด็นว่าไปเห็นว่าเฮ้ย ค่ะ
มีโทรศัพท์วางชาร์จอยู่ อะสักหน่อยก็แล้วกัน อา
ก็เลยหยิบค่ะถอดออกไปใส่กระเป๋าไปเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าเจ้าของโทรศัพท์คนนี้ก็เป็นรายเดอร์เหมือนกัน
แต่ว่าอยู่คนละค่ายกันนะคะคนที่หยิบโทรศัพท์ไปเนี่ย
พูดง่ายก็เหมือนโจรนะนะเป็นรายเดอร์ค่ายสีส้ม
สุดท้ายค่ะเจ้าของตัวจริงไม่ยอมนะคะ
ไล่ล่าตามจับโจรเสื้อส้มรายนี้ไปดูคลิปหน่อยค่ะ
คือมึงไม่ควรเอามาเว้ยคือไม่ว่าจะเป็นของใครก็ช่าง มึงไปขโมยของเขา ทำงาน

อาชีพเดียวกัน พี่ผมขอโทษนะครับพี่ ครับ อ๋อผมอยู่ครับ ไม่ผมมาโดนซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วมันกดไม่ได้ทันใครเลยอะพี่ มึงวิ่งค่ายไหน มึงวิ่งค่ายไหน ผมไม่ได้เงินเลยเหรอ กดไม่ทันมึงก็ต้องพยายามดิ ไม่งั้นพวกกูไม่พยายามหรอกพวกกูวิ่งกันถึงเที่ยง ครับพี่ผม
คืนตีหนึ่ง โอ้คุณผู้ชมได้ยินนะ ค่ะ
คนที่กำลังเทศสั่งสอนพี่ที่เขาเป็นขโมยโทรศัพท์ไปเนี่ย
คือเขาก็ไม่ได้มีการลงไม้ลงมือหรือทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดนะ
แต่เป็นการเหมือนอะเทศสั่งสอนแหละว่า
อมันก็ต้องพยายามกดรับงานไม่ทัน

ไปเอาโทรศัพท์คนอื่นมันก็ไม่ได้นะคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะเจ้าของเขาก็บอกนะว่า
ให้โอกาสแก้ตัวทำมาหากินกันต่อไป

ค่ะ อะแล้วถ้ากดกดรับงานไม่ทันก็ต้องพยายามกันหน่อย อื มอืม ในยุคนี้สมัยนี้คือทุกอย่างก็ก็เดือดร้อนหมดนะคะ ไม่มีใคร่ เดือดร้อนน้อยกว่าใครก็อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ใช